เป็นข่าวน่ารักของน้องมะลิแล้วก็แม่โบแวนด้ากันบ้างดีกว่านะคะ
ข่าวนี้บอกเลยว่าตอนนี้ลูกพี่เนี่ยรับงานแล้วก็เดินแบบเต็มตัวแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องค่าตัวที่หลายคนสงสัยอยู่
ว่าตอนนี้ไหนน้องมะลิก็รับงานบ่อยขึ้น
ประสบการณ์การทำงานของน้องเนี่ยก็เยอะแล้ว
แล้วตอนนี้เดินแบบเก่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่าตัวเนี่ยค่าตัวของน้องมะลิก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเมาส์มาแรงอยู่แล้วว่า
ค่าตัวก็สูงอยู่สูงกว่าดารารุ่นพี่บางคนอีกด้วย
เคยติดเรทมานะติดเรทอยู่ในโผล่นี้มา
แต่ปรากฏว่าแม่โบบอกเลยว่าค่าตัวขอชี้แจง
ยังเบาอยู่ตามน้ำหนักตัวของน้องนี่แหละ
ส่วนประเด็นค่าเทอมอีกโอ้ยหลายค่าเหลือเกิน

ค่าเทอมน้องมะลิทำไมแพงสูงปรี๊ดขนาดนั้น
สาวโบชี้แจงเลยนะคะว่ามีผู้ใหญ่ใจดี
คอยส่งเสียน้องตลอดจนน้องให้เรียนสูงได้เลยค่ะ

จริงมันก็ไม่ได้สูงริ้วขนาดนั้นนะคะ
แต่ว่ามันก็อยู่ในเลสของโรงเรียนนานาชาติ
เราก็รู้อยู่กันว่าแบบค่าเทอมก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงอะไรอย่างนี้
แต่ว่าตัวโบตัวมะลิโชคดีที่ทางคุณสุภาชัยเจียรวนลนะคะ
ให้การสนับสนุนแล้วก็สนับสนุนเรื่องของทุนการศึกษาของน้อง
คุณสุภาชัยก็จะสนับสนุนแต่เด็กไปจนจบปริญญาตีปริญญาโทเลย
ส่งคนมาคุยกับเราตั้งแต่ตอนที่พี่ปอป่วยแล้ว
แล้วก็บอกว่าอยากจะสนับสนุนน้องในเรื่องนี้

นะคะติดโผล่ค่าตัวหนึ่งในสิบนักแสดงไทยค่าตัวสูง

เหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็ค่าตัวก็น่ารัก

แล้วก็สโขปงานที่ทำโบว่ามันโอเค
แล้วก็ไม่ได้แบบแพงเวอร์ขนาดนั้น
โอ้โหต้องบอกว่าดีใจแทนคุณโบแล้วก็น้องมะลิ
ที่มีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนเรื่องการศึกษาของน้อง
จบปริญญาตรีเลยนะคะ
มาดูกันที่วันเกิดน้องออโต้กันบ้างดีกว่า
ลูกชายคนโตของแม่โบบอกเลยว่าเตรียมซื้อของขวัญให้แล้ว
ของขวัญสำหรับน้องออโต้เนี่ยเป็นกีต้าค่ะ
เพราะว่าตอนนี้น้องออโต้ดูแล้วจะสนใจทางด้านดนตรี
แล้วก็ชอบแล้วก็อยากจะได้มากเลยล่ะค่ะ

ก็โทรไปแต่เช้าบอกเขาตั้งนานแล้วว่าแม่

เขาก็บอกไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวไว้วันหลังมา

เขาไปประกวด กีต้ามา ที่ห้างอะไรอย่างนี้

ให้เขาเต็มที่เวลาเขาอยากทำอะไร
ก็ไปหาที่เรียนพิเศษให้เขากีต้าอะไรอย่างนี้
แล้วล่าสุดเขาบอกว่าหนูขอกีต้าตัวหนึ่งได้ไหม

เดี๋ยวจะไปรับเขาให้มาดูที่กรุงเทพ
เราอยากให้เขาดูที่ร้านมากกว่า